เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูนี่บ้างดีกว่า
โอ้โหเขาแห่ซื้อกันมากเลยนะ

หลายคนเขาก็แห่ซื้อแห่ซื้อเกลี้ยงแผงก็มี
เออแต่ที่นี่เหมือนเดิมเลยที่สุโขทัย
ว่าป้าเล็กโดนจองจนเกลี้ยง มางวดนี้อีกแล้วป้าเล็กบอกว่าไม่มีจะขายแล้วนะ ใช่ค่ะ
สำหรับเลขเด็ดเลข ดังเพราะว่า โดนจองหมด แล้ว เลข อ้าว เลข อะไรอะคะ?
เดี๋ยวก่อนใจเย็น ศูนย์ห้าศูนย์สี่แปดสี่สี่คุณบุญยืน
เดี๋ยวอะไรนะศูนย์อะไรห้าศูนย์คุณบุญยืนคุณบุญยืนคุณบุญยืนเลขอะไรนะคะ
คืออย่างนี้ไอ้ที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นวิทยุ
ผู้สื่อข่าวเราไปถ่ายตอนที่กำลังเปิดวิทยุพอดี

ที่จะพาไปเจอก็คือป้าเล็กคนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเลขเกี้ยงแผงอีกแล้วจ้า

แกนะครับชื่อจริงก็คือคุณป้าเฉลียวสิริปโชคนะครับ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีอยู่บ้านเลขที่สามทับแปดถนนเทศบาลดำริห้า
ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ก็อย่างที่บอกมีอาชีพขายลอตเตอรี่ในตลาดสดสวรรคโลกนะครับ

ตนเองไปรับลอตเตอรี่ของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มา
เพื่อที่จะนำไปจัดเรียงใส่กระบะสำหรับนำไปขายก็ต้องมีการจัดเรียงตัวเลข
คนที่เข้ามาซื้อจะได้ไปหาซื้อง่าย

เลขที่โชว์นี่คือโดนจองหมดแล้วนะ
ไอ้เลขดงเลขเด็ดที่ป้าเล็กเขาบอก
ยังไม่ทันจะเอามาเรียงอยู่บนกระบะ

บอกได้ไหมอะ
เอาเป็นว่าป้าเล็กเขาบอกพวกเรามา
พวกเราก็เลยเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เผื่อถ้าอยากจะไปซื้อก็ว่ากันไป
แต่ขอให้อุดหนุนรัฐบาลด้วยการซื้อแบบถูกกฎหมายแบบนี้
รู้แล้วรู้แล้วป้าเล็กเขาบอกว่าเลขอะไรขายดี

หนึ่งสามสองแปดสามหก
เก้า แปดหก แปดเก้า โอ้เยอะนะเนี่ย และ ขายหมดเกลี้ยงเลยเหรอป้าเล็ก
ที่บอกไปทั้งหมดเลขท้ายที่บอกไปเมื่อสักครู่
ป้าเล็กบอกว่ามีคนจองหมดแล้ว

ใช่แล้วทีนี้คนที่เขาไม่ได้จองแต่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็เป็นลูกค้าประจำของป้าเล็กก็โอ้โหไม่ได้อยากจะได้อยากจะ
อยากจะได้จากป้าเล็กร้อยหนึ่งได้ไหมป้าเล็กไม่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
โอ๊ยไม่ปฏิเสธตั้งแต่สองร้อยแล้ว ไม่ใช่ ป้าเล็กไม่เคยขายเกินราคา
ขายใบละแปดสิบบาทเท่านั้น ถูกต้องครับน้องใบตองอ้าวก็ว่ากันไปนะ
งั้นผมก็ฝากย้ำฝากเตือนคุณผู้ชมนะครับเลขเด็ดเลขดังทำเอาหัวใจเรา
พังกันมาหลายรอบแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าไปงมงายอะไรกับพวกนี้
ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถ้าเกิดว่าร้านป้าเล็กไม่มีซื้อร้านอื่น แต่ แปดสิบบาทนะคุณผู้ชม อย่าซื้อเกินราคานะคะ